สนับสนุนโดย Isuzu D-Max Blue Power นวัตกรรมเปลี่ยนโลก
อาจารย์ คิด วิเคราะห์ และ เปาะ แยกแยะ
เมื่อวานโป๊ะเมื่อวานโป๊ะ อีนี่ จะมาเอาคืนกันเหรอ จะ
คืนทำไม เมื่อวานไม่ได้ตั้งใจสวัสดี ท่านผู้ ชมก่อนสวัสดีครับมา พบกันอีกแล้วกับ อยู่ๆ โป๊ะ เข้ามา หัวอะสวัสดีค่ะโอ้ยสวัสดีค่ะ

โป๊ะแตกนะครับกับเราสามพิธีกรสุดสวย

เมื่อกี้เพลงมันมันอาจารย์ลำเหมือนลำวงเลยอะ

มีเรื่องโป๊ะอันหนึ่งเนี่ยอยากถาม

โป๊ะอะไรกับผู้ชายใน เฟซบุ๊ก อะตอนนี้
ตายแล้ว
เราเพิ่งรู้จักเขาเป็นครั้งแรกเห็นในนั้น

แต่เราเห็นมีคนกดไลค์ชื่ออยู่ตรงนั้นด้วยเหมือนกัน

ตัวเองกดไลค์ด้วย อย่ามาไลฟ์ไลฟ์ไลฟ์ไลฟ์

นี่ขอบอกนะเวลาเล่นอะไรใน เฟซบุ๊กกันนะ
ชีวิตนี้เนี่ยเขารู้กันทั้งประเทศเลยนะ

ฉันอยากรู้จักนี่คือจีบเหรอ ฉันกลัวมาก เออ อาจารย์รุ่นนี้แล้วยังจีบคนอื่นอยู่อีก
เลยอาจารย์รถรถชน รถขน น้ำ อืม อันนี้ค่ะเดี๋ยวก่อนที่เรา จะมาปรุงความเผ็ดแซ่บอะนะเมื่อกี้เราก็โป้อาจารย์ไปทีแล้วนะ นี่เราต้องบอกว่ามีข่าวนะอืม
ก่อนนี้ที่แบบว่าเป็นนาทีที่เรียกว่ามันเป็นชีวิตที่เกิดขึ้นมาแล้ว
ไม่น่าที่จะคาดคิดได้มันจะเป็นอย่างนี้ ใช่

มีคนที่เขาใช้เฟซบุ๊กมีชื่อว่าอะไร
ที่มัน เป็นหน้ารถ ตู้ที่มันแบบว่า หน้ารถ ตู้
กล้องหน้ารถ เขาเรียกกล้องหน้ารถ อืมติดกล้องหน้า รถอะไรอย่างเงี้ยเออประมาณนั้นนะ เป็นคนแบบว่า ก็เรียกกล้องหน้ารถจะไปหาเรียกชื่อกล้องอ่าไอไอ ไอทีเลวอะ ในขณะขับรถไป ใช่จู่ๆ ก็มีรถ
ก็มีสิบล้อเนี่ยมันวิ่งพุ่งพลวดเข้ามาเลยทันที
ไม่โดนใช่ไหม ไม่โดน ก็นี่ไงตอนตอนตอน

ต่างคนต่างเบรกตัวโก่งเลยนะ ภายหลังภายหลัง อืม
คนคนที่ขับรถตู้เนี่ยเจ้าของคลิปก็เผยรายละเอียดว่านิติ
บ้านเราพี่ม้าตัวเองพร้อมกับนักท่องเที่ยวหกคนขับรถกำลังจะ
ไปกะตะวิวพอยท์ที่จังหวัดภูเก็ต ตอนนั้นฝน อ๋อ
ตกมาเล็กน้อยและรถบรรทุกก็ขับมา ค่อนข้าง เร็วเลย อ๋อมัน ลื่นไง

เหวี่ยงปุ๊บ หน้าแหกนะ ตายแบบว่า ไม่ใช่หน้าแหกมันตายเลยแหละ ไม่เป็น ใช่ไหม หน้าที่ ทำมาพังหมดเลยนะ ใช่ ดีที่ คนไม่เป็นอะไรนะ จะบอก ให้เออ
เฉียวกันเล็ก น้อยแต่เรื่อง ของเรื่องก็คือว่า

ก็นั่นแหละแต่ยัง ไงมันก็ไม่ควรจะมีสภาพนี้เกิดขึ้น ใช่ไหม เพราะเบรก ทัน อืม ใช่แล้ว

วันเมื่อสองสามวันก่อนก็รถเวียงกันตก
ตกจากทางด่วนลงมาคว่ำหงายท้องเลยนะพี่ม้า

แล้วโค้งเนี่ยเร็วทำไมไม่ชะลอเหรอ

คนเราขับรถเดี๋ยวนี้ต้องมีต้องมีสติ
แล้วอย่างสิบล้อเนี่ยมันหนักอยู่แล้วแล้วก็บรรทุกน้ำมันใช่ไหม

อะไรนั่นแหละพอเวลามันมันวิ่งมามันเบี่ยงมาอย่างนี้นะ

คนเราขับรถเนี่ยนะเราจะคิดเพียงแต่ว่าจะขับอย่างไรเนี่ยไม่ได้
เราต้องคิดว่าถ้าสมมติว่าเราก่อให้เกิดอันตรายผ
มีอะไรบ้าง มีแม่ม่ายไหม มีลูกกำพร้าไหม มีพ่อแม่แก่ๆที่ลูกคนนั้นจะต้องเลี้ยงเขาแล้วตายไปนะครับพ่อแม่แก่ทำไงอะ ใช่ไหม มี ใช่ ไม่แต่เพราะ ว่าเขาให้ติดกล้องหน้ารถนี่ดีมากเลยนะ เพราะ ว่ามันสามารถแบบ ใคร เออ ใช่
ผิดใครถูกอะไรอย่างนี้ได้เลยอะอืม คือคนที่ขับรถผิดกับตำรวจที่ทำอะไรไม่ดีเนี่ยกลัวกล้องพอๆกันนะ
เออใช่พี่หญิงใหญ่เคยมีประสบการณ์แบบนี้ไหม
เคยเคยแต่แบบว่าเป็นคนขับรถช้าเพราะขับรถสี่สิบเอง

นี่จะขับรถช้าก็สร้างปัญหาได้เหมือนกันนะ
ขับรถช้าแต่ปากไว
ไม่แต่คนขับรถช้าแล้วอยู่เลนขวานี่ก็ไม่ใช่ว่าเป็นคนไม่สร้างปัญหานะ

ไม่อาจารย์แต่ทีนี้อันนี้อันตรายกว่านะ
แบบประเภทมาถึงมาเคาะประตูรถเราแล้วบอกว่าเราเฉี่ยวรถเขาอะ

ว่าขับรถเหยียบ สี่สิบ อะ มาถึงมีลุงคนหนึ่งมาเคาะป๊อกป๊อกป๊อกบอกว่าเราอะไปเฉี่ยวเขาตายกูขับมันไม่เคยจะเฉี่ยวใครเลยก็
ขับมาเพลินๆสรุปพอเห็นหน้าเป็นพจน์อานนท์ขับรถหนีเลย

ขับรถมาจากพัทยากลางคืน

เดี๋ยวไปลงบันทึกประจำวันไว้ดีไหมครับ

ที่ไหนเหรอที่โรงพักเดี๋ยวผมพาไป

ครับ เราก็ขับรถตาม
บนถนนสุขุมวิทเนี่ยเขาเลี้ยวเข้าซอย
เราก็เลี้ยวตาม มัน อืม

จนกระทั่งจะไม่มีบ้านคนอยู่แล้วอะ เอาเอาแล้วไง

พี่บอกว่าคนขับรถหยุดเดี๋ยวนี้แล้วแกไปไหนก็ไป

พี่บอกหมุนรถกลับเดี๋ยวนี้
เพราะเราคงกำลังจะถูกล่อลวงเข้าไปในบริเวณที่อันตราย

เราก็ไม่รู้ว่าไอ้โรงพักที่พัทยาอยู่ที่ไหน

น่ากลัว ระวังดีขับรถก็ต้องดูแลตัวดูดูให้มันปลอดภัยด้วยนะ อืม
เพราะฉะนั้นมันแป๊บเดียวเองพี่ม้าตายแล้ว

ไม่เอาแล้ว

แล้วรถมันก็จะติดไฟเขียวไฟแดง
และในขณะที่รถที่ติดไฟแก่ไฟแดงอยู่เนี่ย
มันก็จะมีสะพานลอยข้ามคนเดินข้ามนี้ใช่ไหม

เงาเงาดำพาดลงมาบนถนน

อีกตั้งสี่คันเนี่ย

นางจะจอดเพื่อที่จะให้ ล่ม ล่ม
เอาเงาสะพานมาบังร่มนาง

ขับรถติดแอร์

ฉันก็อะไรอะเกิดอะไรขึ้นอะ

ฉันบอกไอ้ฉันผิดเหรอสรุปฉันผิด

ก็ด่ามันอะทำปากนี่

จะบอกให้อาจารย์ไม่ต้องไปหาฟงหาแฟนตามเฟซแล้วล่ะ
ขับรถนี่แหละขับรถไม่ดีดีเดียวผู้ชายก็ตะโกนมาแล้ว

วิ

ไม่ใช่รูปปลอมเลยรู้จักเหมือนกัน
ไม่ต้องเลย

เออเออเออเออ ช่วงหน้า

เปิดอันนี้ให้ดูเล่นดีกว่าขำ
นี่ระวังนะ เดี๋ยวเขาฟ้อง นะ ใช่ เออ
ช่วงหน้ามีเรื่องพลอยเพชร มาก พลอย

นี่ไงเพลงมันตึ๊ดตึงตึ๊ดตึ๊ดตึงคิดถึงผับสุดฤทธิ์ค้างค้างอารมณ์ค้างท่านผู้ชมทาง

ไลน์ยังตามไปถึงบ้านเยอะมาก โอ้ เครียด แต่ไม่ต้องแต่ไม่ต้อง แต่ เรื่องกินกระดาษ
แต่ข้าวผัดกับโอเลี้ยงไม่ต้องเตรียมไว้ให้พวกเรานะ

ต้องบอกว่าแล้วก็เผื่อแบบกระตุกกันให้แบบว่าสุดฤทธิสุดเดชเลย

น้องพลอย น้องพลอยหา พลอย

คนจริงต้องแบบพจน์นี่แหละด่าใครก็ตรงโพสต์ให้มันโลกรู้เลย
เหมือนนางเอกคนนี้ไงพลอยเชอร์มาน อันนี้เขาก็ตรง
นางเอกที่ชัดเจนในความแรงเสมอต้นเสมอปลาย
ล่าสุดอัพภาพใน ไอ จี แคปชั่นว่า

ไม่รู้เขาบอกอาจารย์ว่าแรงไหม
แรงแน่คำนี้แต่อยากจะรู้ว่าคนที่ถูกเขาด่าคือ
พดว่าไม่แรงถ้าเป็นพลอยเขาแรงกว่านี้อีก
จริงๆอะกระแดะจังมันธรรมดานะกระแดะจัง

มีอีกอันนะอีกอันหนึ่งโพสต์รูปลิ้น
ตอแหลแลนด์ ตรงนี้หรือเปล่า อยู่ไหน

คนนี้ก็เป็นนายกเทศมนตรีเราเป็นเพียงแค่ประชาชนในพื้นที่ เอ๊ะ
เราเราในฐานะพวกคิดวิเคราะห์แยกแยะเรามาดูกันดีกว่าพลอยเขาหมายถึงใคร

มีทั้งคำว่ากัดแดดมีทั้งคำว่าตอแหลแลนด์มีทั้งคำว่าใคร
เกินไปแล้วรอให้เขารับก่อน เล่นก็เล่น ไม่เป็น ขอร้อง เอางี้ เชื่อหรือยังกำกับหนังได้เนี่ยเป็นร้อยล้าน นี่คือตอแหลแลนด์อย่างแท้จริงไม่ นี่แหละตอแหลแลนด์อย่าง แท้จริง นี่แหละ ตอน
เนี่ยก็บุญบุญแล้วนะมากับดวงมากกว่าโอ้ย ฝีมือ มากับ ฝีมือ เริ่มไม่กี่วันก็มีคดีแล้วรู้ได้ไง สุดท้าย สุดท้ายพี่รู้แล้วถ่ายได้ แก
ก็บอกว่าเธอกับเกาหลีอะ
อาจารย์ยิ่งศักดิ์ปองศักดิ์เอาไปกันใหญ่แล้ว
ขอสามคนนี้ก็พอแล้วแค่นี้ก็แย่งกันพูดจะตายอยู่แล้ว
ลาเหรอถ้ามาแล้วลาเลยเหรอ

ก็เอ่ยชื่อทำไมไม่ต้องอ่านได้ไหม

มีคนชอบทักพี่เป็นเขา
มันผมไม่ได้เหมือนกันซะหน่อยนึง

หลุมบนใบหน้าก็ไม่เท่ากัน
อาจารย์ยิ่งศักดิ์อาจารย์เสรีเขาบอกว่า
มีคนชอบทักเขาว่าหน้าเหมือนอาจารย์

เขาบอกพี่พศอยู่รายการนี้ดูดีมาก

ไม่เคยทำเลยมันตึงโดยธรรมชาติ

ที่หายสาบศูนย์ไปชั่ววูบชั่ววาบ

ช่วงหน้า น้องอุ้มนะครับ สักครู่ค่ะ
อะเปิดใจสถานะ เดี๋ยวก่อน

เออก็นั่นน่ะสิอะไรอะไรแลนด์นะ
เพราะคำว่ากระแดะมันน่าจะเป็นคนนะแต่ถ้าตอแหลแลนด์มันควรจะเป็นสถาน เป็นสถานที่
นางอยู่ยังไงนางอยู่ที่ไหน
ก็แปลว่าณที่นั้นเธอต้องไม่พอใจณที่นั้น
แล้วต้องมีใครบางคนในที่นั้นที่เธอ มีความ รู้สึกว่าทำให้เธอไม่พอใจที่ทำให้เธอ
ใช่ทำกระแดะใส่เธอไง เออ

ปปคืออะไรอะ ปปสหรือเปล่า
ไม่ใช่ป ปอปอใครนะเดี๋ยวก่อน

ไม่เขามีแลนและคนเขา บอกคน กระแดะตอแหลแลน
แต่ว่า แต่สถาน ที่เป็นตออยู่ใน ตอแหลแลนด์
คนในสถานที่นั้นกระแดดและตอแหลมากสถานที่
อย่าง โอเคอะก็เลือกคนอื่นแล้วกันเพราะเราสรุปไม่ได้ ประมาณ

แต่ที่แน่ตอนนี้นะฮะจะบอกว่าสถานะของบอลนะฮะ
ที่เขาคบกับอุ้มลักษณะใช่ไหม ตอนนี้ ใช่
ที่เคยยืนยันว่าจะแต่งงานกันมาบอกว่าไม่
เคยพูดไม่เคยพูดเรื่องแต่งอะโอ้โหรูปนี้สิ กอดกันขนาดนี้นี่ นี่ไงนี่ไงมันมันไม่รอช้าคิดว่า
ก็พอมีเรื่องมีราวไงหายไปวูบนึงนะ
วันนี้น้องอุ้มออกมาก็ยังเขาบอกยังคบกันอยู่

ถ้าได้รู้จักจริงก็จะรู้กันเองค่ะ

สิ่งสำคัญแล้วคือพ่อคุณพ่อคุณแม่อุ้ม

คุณพ่อคุณแม่ก็ก็คือแค่นั้นนะ

จริงเรื่องการแต่งงานยังไม่ได้มีแพลนเลยค่ะ

เราก็แค่มองว่าอาจจะมีวันนั้น
แต่ในเรื่องของการแต่งงานนะตรงนี้ก็ให้มันเป็นเรื่องของอนาคตนะคะ
ซึ่งอุ้มเชื่อว่าถ้าเราทั้งสองคนเป็นเนื้อคู่ยังไงวันหนึ่งมันก็คงได้มีถึงวันนั้น

พี่ว่าเขาเป็นคนที่ให้เกียรติผู้ชายนะวิธีการตอบของเขา
คือเขาบอกว่าเขาจะไม่บอกว่าดีหรือไม่ดี
แต่ถ้าใครมาคบก็จะรู้กันไปเอง
เออ เข้าใจนะ ใช่ไหม แล้ว
ก็บอกว่าพ่อแม่เขาก็ยอมรับผู้ชายคนนี้ได้
เพราะฉะนั้นพี่ถือว่าการสัมภาษณ์ของอุ้มเนี่ย

นี่แต่เขามีนะที่เขามาออกทอล์กทะลุดาว

นี่เรามีคลิปให้ดูใช่ไหมลองดูอ่า
อ้าวเหรอ อืม
ว่ามีข่าวว่ามั่นหมายถึงว่าหนูทั้งคู่

ก็ดูดูกันไว้อยู่ครับแต่ว่ายังยังไม่มี
ยังไม่มีเลิกยังไม่แต่ให้ผู้ใหญ่คุยกันแล้ว
แต่งหรือมั่นคำถามให้เลือกมา

นอะไรอย่างเงี้ยเอางี้แบบหนูสองคนเนี่ยแต่งกันได้หรือเปล่า

อีกห้าเดือนไม่ต้องแบบให้มันจบ ภายในวันเดียว
และประเพณีนี้ทำให้ถูกตามประเพณี
เดี๋ยวกัน อันนี้ก่อนมีเรื่องหรือหลังมีเรื่อง
ก่อน ก่อน เขาบอก ก่อน อ๋อถ้าก่อนก็อีกเรื่องหนึ่ง

คือเวลาเราวิเคราะห์เราต้องวิเคราะห์ว่าก่อนกับหลังมันมีอะไรเปลี่ยนแปลงไหม

ถ้าข้อมูลเปลี่ยนการตัดสินใจเปลี่ยนได้นะ
ก็มี สิทธินะ เออถ้าสมมุติได้อย่างนี้ ถูกไหม เออ
ถ้าจะจับโป๊ะกันเลยชัดเนี่ยนะ

โอ้ฉันกลัวละ ชะงักงัน ชะงักไง

ใช่เขาต้องคิดวิเคราะห์แยกแยะเหมือนกันว่า

ถ้าเกิดเขาแต่งจะเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตเขา

ชีวิตทั้งชีวิตนะพี่ม้าไปฝากไว้กับผู้ชายคนหนึ่ง
แล้วผู้ชายที่แบบเนี่ยที่เป็นข่าวไง

มีคนบางคนเนี่ยยังบอกว่าจะต่อต้านละครที่เขาเล่นเลย

แล้วก็ถ้าเกิดว่าจะบอกว่าเอ้ยไม่ดูแล้วนะ

พี่ไม่ค่อยรู้เรื่องการแต่งงานมา

นี่เขามีเป็นหลักฐานเป็นรูปถ่ายมาให้ดูเนี่ย

ไปแต่งชุดแต่งงานที่พี่ปาฟินาเล่ไง

พี่ปาเขาก็อวยพรนี่จะแต่งงาน
นี่ก็เป็นรูปก่อนมีเรื่อง มีเรื่อง
ก็นี่แสดงว่าก่อนหน้านี้ก็คือ แน่นอนเลย ใช่เลย
คือเราวิเคราะห์ได้เลยว่าก่อนหน้านี้เขามีแผนที่จะแต่งงาน
ก็เมื่อกี้ก็ยังพูดเลยบอกว่าหมอลักษณ์เอางี้ไหมคะ
คือแบบว่ามั่นเช้าแต่งเย็นเลย

ก็จะไม่ได้ แต่ง เลย อ่า พ่อบอก

เพราะฉะนั้นพี่เองขอโป๊ะว่าที่เขาบอกว่าเป็นเรื่องอนาคตนะ

บ้า พี่ไม่ได้จีบเลย
แค่คนอยากจะรู้จักกัน

สุดก็ยังเจอสองคนนี้ไปช้อปปิ้งด้วยกันเลยนะ
ฝ่ายชายเคลียร์คดีแล้วก็จะบวชก่อน
บอล น่ะนะยังเห รอ ยัง ต้องเคลียร์คดีให้ได้ก่อน

รมดาหรือพิเศษพี่ก็คิดว่าน้องอะน่าสนใจดูจากโปรไฟล์

แล้วพี่คิดว่าเขาไม่แต่งหรอกเขาจะเอา
และพี่คิดว่าเราคงคุยกันสนุก
นี่เขาพูดถึงอาจารย์เสรีจีบผู้ชายเหรอ?

ไม่อาจารย์เนี่ยเขาเอาไงเพิ่ง เขาไม่รังเกียจอะ
เขาจะแต่งไหมโป๊ะเร็วอาจารย์เนี่ย

ไม่จีบแค่อยากจะรู้จักเพราะโปรไฟล์เขาดี แล้วต้อง

ไม่ได้แอบซ่อนเราต้องการปกป้องเขา เอ้ย

ตกลงจะแต่งงานไหมบอลกับอุ้มเนี่ย
ดิฉันขอโป๊ะนะว่าตอนนี้ยังไม่แต่ง

มา โป๊ใส่ หัว ฉันน่ะ ลาค่ะสวัสดีค่ะเดี๋ยวโดน หัวอีก วันนี้เราลาก่อนแล้ววันนี้เราลาก่อนครับ สวัสดี ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับพรุ่งนี้เจอกัน ใหม่นะครับ
วันนี้เราลาก่อนแล้ว

พบกันต่อไปนะครับ